ถูกต้องเขาถูกคนมือดี

แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กน้องก็เสียหายครับ

ดำเนินคดีกับเจ้าของเฟซบุ๊กนั้นนะครับ

ก็นำภาพที่เป็นหลักฐานไปแจ้งความ
กับตำรวจปราบรามการกระทำความผิด

ข้อความแล้วก็มีการเอาภาพตัดต่อ

ดอลสาวคนนี้ตัดต่อภาพกับเซ็กทอย

เขาเขียนข้อความเอาไว้นะบอกว่า
จากไอจีสตอรี่มีรีโมท
อะไรอยู่ข้างหลังเธอว่านั่น
ที่เราเซ็นเซอร์ไว้เมื่อสักครู่นี้ ตัดต่อเอง

เชอปางบอกว่าก็ปรึกษากับต้นสังกัดแล้ว
เห็นตรงกันว่าต้องปกป้องสิทธิ์ของเธอ

เคยถูกตัดต่อภาพมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
เกรงว่าจะส่งผลกระทบในวงกว้าง
เรื่องของชื่อเสียงทั้งเรื่องของครอบครัวต่าง

ก็ต้องมีการหารือร่วมกันกับต้นสังกัดว่า
จะแจ้งความหลังจากนี้หรือเปล่านะครับ

เป็นคดีตัวอย่างให้คนที่ถูกตัดต่อภาพ
แบบนี้ออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเอง

ว่ากรณีนี้ถือว่าเป็นแบบตัวอย่างให้เห็นว่าเออไม่ควรจะละเมิดสิทธิ์อย่างนี้หรือเปล่า ก็ใช่เลยค่ะ
ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้ว

แต่มีคนดึงไปแล้วก็ไปตัดต่ออย่างอื่น
แล้วก็เอามาเหมือนแบบเหมือนแคป
มาจากไอจีตัดต่อแล้วก็เอามาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กอีก

เบื้องต้นตำรวจปอทก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เอาผิดกับแอดมินเพจที่มีการโพสต์
แล้วก็ตัดต่อภาพแบบนี้เข้าข่ายผิดมาตรา สิบหก
ส่วนผู้ที่มีการแชร์ภาพไปก็มีความผิดด้วยนะ
เพราะส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ขณะที่ผู้ที่แสดงความคิดเห็นด่าทอเข้าข่ายหมินประมาททั้งหมด
และเมื่อตรวจสอบพบว่าภาพดังกล่าวนั้นมีผู้แชร์ไป สามพัน ครั้ง
และมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกว่า สี่พัน ข้อความ
ปทก็ต้องมีการตรวจสอบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ